คุณผู้ชมครับมาดูประเด็นอาทยากรรมกันบ้างครับ
ตำรวจกองปราบบุกรวบโชเฟอร์แท็กซี่
มือปืนบุกยิงถล่มบ้านของอดีตสจปราจีนบุรี
ก่อนจะขับรถหนีมากบดานที่กรุงเทพนะครับ
รับสาภาพลงมือเพราะว่าปมขัดแย้งเรื่องส่วนตัว
ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองท้องถิ่นนะครับ
ก็เวลาประมาณห้าทุ่มที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้นะฮะ
ตำรวจกองปราบปรามนำกำลังเข้าจับกลุ่ม
นายอดุลบุญยกุลอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีในซอยโชคชัยสี่ลาดพร้าวกรุงเทพ
เนื่องจากชุดสืบสวนกองปราบปรามได้
รับการประสานจากตำรวจภูทรเมืองปราจีนบุรี
ว่าเกิดเหตุคนร้ายใช้รถแท็กซี่เป็นยานพาหนะ
บุกยิงบ้านอดีตสมาชิกสภาจังหวัดปราจีนบุรี
คาดว่าจะเข้ามาหลบซ่อนในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร

หน่วยคอมมันโดกองปราบจึงได้ปูพรมค้นหากระทั่งพบนายอดุลโชเฟอร์
พร้อมรถแท็กซี่คันดังกล่าวจอดอยู่จึงเข้าจับกลุ่มนะครับ
ค้นภายในรถพบปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดพร้อมกระสุนปืนสี่นัด
ปลอกกระสุนปืนสองนัดซุกซ่อนอยู่
นายอดุลให้การรับสาภาพว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถแท็กซี่จากกรุงเทพ
ไปยิงที่บ้านอดีตสจปราจีนบุรีจริง
ส่วนสาเหตุมาจากเรื่องขัดแย้งส่วนตัวก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองท้องถิ่นแต่อย่างใดนะครับ
จากนั้นเองตำรวจกองปราบก็นำตัวผู้ต้องหาส่งโรงพักโชคชัย
เพื่อประสานตำรวจภูธรเมืองปราจีนบุรีท้องที่เกิดเหตุมารับตัวไปดำเนินคดีต่อไปครับ